กับต้นสังกัดเดิมนะคะคุณหายทองคำเรคคอร์ดนั่นเองค่ะ
ช่วยเหลืออาชญากรรมนะคะดรอัจฉริยะนั่นเองนะคะ
ก็ได้ออกมาไลฟ์สดค่ะนะคะผ่านเฟซบุ๊กนะคะประกาศเดินหน้าช่วยเหลือนักร้องดัง
หลุดพ้นจากสัญญาธาตุค่ะโดยฝากไปถึงนายห้างประจักรชัยว่า
ให้เลิกเอาเปรียบศิลปินพร้อมกับงัดหลักฐานหลักฐานนะคะมาสู้นะคะ
นายประจักรชัยไม่ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้แต่แรก

ซึ่งสัญญาทั้งหมดนี้นะครับ เราถือว่าเป็นสัญญาที่เป็นโมฆียะนะครับ

สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ เราถือว่าต้องการช่วยเหลือผู้เยาว์ นะครับที่ถูกรังแก
ที่ถูกเอาเปรียบ ของนายห้าง ในการเอาเปรียบ ในการแสวงหาผลประโยชน์
ที่ทำให้เด็กคนหนึ่งนะครับ ถูกรังแกมาโดยตลอด
ก็ต้องเรียนนายห้างนะครับว่า ถึงเวลาที่นายห้างต้องชดใช้แล้วครับ
ทุกรูปแบบที่ผมจะดำเนินการกับนายห้าง
ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบภาษีย้อนหลังในห้างนะครับ
ในการเสียภาษี ต่ออธิบดีกรมสรรพากร
ดังนั้นต้องบอกเลยว่า กฎหมายต้องเป็นกฎหมาย
แต่ไม่ใช่กฎหมายที่คุณอ้างนะครับว่าเราไม่ได้ใช้กฎหมู่
แต่ขณะนี้เรากำลังบังคับใช้กฎหมายกับนายห้าง ที่เอาเปรียบเด็ก นะครับ
โดยทำสัญญาเป็นโมฆียะตั้งแต่เริ่มต้น
คือตอนที่น้องอาร์มทำสัญญากับนายห้างเนี่ยน้องอาร์มอายุ สิบหก ปี
ใช่นะคะสัญญาที่เกิดคู่กรณีที่อายุน้อยกว่าเขาเรียกว่าโมคิยะนั่นเองค่ะ
ที่นายประจักรชัยนะคะก็ได้ตอบโต้ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวค่ะ
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำดีกับเด็กคนนี้มาโดยตลอด

แล้วก็ล่าสุดค่ะก็ประกาศเลยว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป

เพื่อคุณธรรมดูแลคดีของค่ายหายทองคำ

ช่วงก่อนที่นายประจักรชัยจะมีการไลฟ์

บอกว่าจะให้ยกย่องเด็กคนนี้ไหม
ให้ปั้นหุ่นเชิดชูขึ้นมาเลยหรือเปล่า

แต่ว่าก็มีบรรดาแฟนคลับของน้องอาร์ม

ใช่นะคะก็ต้องรอดูว่าคดีจะเป็นยังไงนะคะ